เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วก็เดินออกเดินทางไปแล้วนะครับ
ไปที่ประเทศสหรัฐอารับอิมิเรตจะไปเก็บตัวที่นั่นเพื่อเจอกับทีมสหรัฐอารับเอมิเรต
ติดตามความพร้อมของพวกเขากันหน่อยครับ
โดยนักเตะทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

โดยโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยนะครับ
เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกคนลืมความผิดหวังในสองนัดแรกที่แพ้รวดไปก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิที่สหรัฐอารับอิมิเรตนั้นถือว่าค่อนข้างจะลำบาก
พอสมควรเพราะว่าตอนกลางวันก็ร้อนมากส่วนตอนเย็นก็ถือว่าเย็นมากเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นจึงเน้นให้นักเตะทุกคนนั้นรักษาสุขภาพให้ดี
จากนี้ครับยังได้แนะนำให้นักเตะทุกคนห้ามเล่นคอมพิวเตอร์เกินห้าทุ่มนะครับ
เพื่อให้มีสมาธิกับเกมการแข่งขันนั่นเอง
สำหรับเป้าหมายของทีมชุดนี้ในเกมนัดที่ สาม กับนัดที่ สี่ หวังอย่างน้อยต้องมี สี่ คะแนนนะครับ
ส่วนประเด็นในเรื่องของผู้ตัดสินกุญสือใหญ่ทีมชาติไทยยืนยันว่า
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้พร้อมทั้งขอให้นักเตะทุกคนนั้นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
ก็คงจะกำชับในเรื่องของลูกฟาวนะครับ
ในแผงแนวรับเนี่ยนะ back four เนี่ยรับได้ดี
แต่คนที่ไปช่วยเกมรับเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งรับที่ที่ตัวเองรับผิดชอบจริงๆ
แต่พอไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าคราวที่แล้วนะครับ
อย่างเช่นทุกคนเห็นว่าตัง ลงไปช่วย
แต่ทีนี้มันก็สุดวิสัยฉะนั้นเราไม่อยากให้เป็นโทษรายบุคคลนะครับ
แต่เราก็จะพยายามให้ให้มีสมาธิกับเกมรับให้มากขึ้น

เพราะเราบอกกับเด็กอยู่แล้วว่าเวลาเล่นนอกบ้านแน่นอน
กรรมการอาจจะมีเอ็นเอียงไปบ้างตามโอกาสนะครับ
แต่เราไม่โฟกัสตรงนั้นแต่ถ้าเรามีดีพอเราต้องยิงเขาให้ได้ก่อน
ฉะนั้นเราไม่อยากเอาสมาธิเราไปเสียตรงจัดตรงจุดนั้นนะครับ
ขณะที่ทางด้านนายขจรเจียรวนลผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่า
ในรอบนี้ก็ได้เตรียมการในเรื่องของความเป็นอยู่ของนักฟุตบอลให้มากขึ้น
โดยมีการเบิกอาหารเสริมเพิ่มจากครั้งที่ผ่านมา
รวมถึงวางโปรแกรมพักผ่อนร่างกายและความเป็นอยู่ของนักฟุตบอลอย่างดีครับ
ก่อนที่ในช่วงเย็นนะครับทีมชาติไทยนั้นจะออกเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรต
ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีซึ่งก็จะมีโปรแกรมลงเตะในนัดที่สามนะครับในวันที่ หก ตุลาคม
และจะเดินทางสู่ประเทศอีรันเพื่อแข่งขันกับอีรักษ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
ก็คือในวันที่ หก ตุลาคมอาจจะมีเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้าวันนั้นนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย ผลงานของทีมฟุตซอลไทยนะครับ
ก็คือผ่านเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ ซึ่งเบื้องต้นก็มีเงินอัดฉีด
ยืนยันแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมี เจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับที่เป็นเงินอัดฉีดสำหรับทีมฟุตซอลชุดนี้ในเบื้องต้นครับ
ส่วนทางด้านบิ๊กปอมอริสักเบนจัสริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติครับเปิดเผยว่า
หลังจากนี้ครับจะต้องหารือถึงอนาคตของทีมกับทุกฝ่ายเช่นเดียวกับสัญญาของมิเกลโรดโกเฮดโค้ชชาวสเปนนะครับ
ที่จะเสร็จสิ้นจะหมดลงในเดือนมิถุนายนและจะมีการพูดคุยกัน
แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ามิเกลนั้นมีความสุขกับการทำทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ส่วน ทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน
ที่ประเทศไทยนั้นยืนยันว่าจะใช้ชุดผสมค่อนข้างแน่นอนครับ
คือตอนที่ตกลงกันครั้งแรกเนี่ยก็คือหนึ่งปีนะแต่ว่าในขณะนี้ผมเชื่อว่าเขาก็ค่อนข้างผูกพันกับทีมเรามาก
แล้วก็ค่อนข้างจะรู้ศักยภาพของฟุตซอลไทยนะครับ แม้กระทั่งว่าเราแค่ทำงานแค่สองเดือนก็ยังผลงานออกมาขนาดนี้นะครับ
ที่จะฝากอนาคตทีมฟุตซอลชาติไทยไว้กับเขานะครับก็คงจะมีการพูดจากันในเรื่องนี้ด้วยครับว่า สัญญาในวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
ซึ่งน้องชายนั้นเปรียบเสมือนแรงใจที่ทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จ
และจากนี้จะพัฒนาตัวเองเพื่อน้องชายและครอบครัวต่อไปครับ

แต่ว่ามันถามว่าให้ลืมมันก็คงไม่ลืมอะครับ
แต่ว่าก็จะเป็นแรงบันดาลใจครับ
คือจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
แล้วก็ดูแลครอบครัวแทนน้องชายครับ
ก็ในในความสำเร็จทางด้านฟุตซอลครับ
ที่ว่าผมได้รับรางวัลได้รับรางวัลต่าง
แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านฟุตซอล
ก็คือขอไปมอบเป็นของขวัญให้น้องชายครับ
เพราะน้องชายเป็นคนที่จะติดตามผลงานผมทุกนัดครับ

ส่วนทางด้านบริษัทพรีเมอร์ลีกไทยแลนด์ก็ได้จัดประชุมเพื่อหาบทสรุป
ซึ่งมีสองคู่นะครับที่ต้องยุติการแข่งขัน
ที่นำบุรีรำยูเนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์

หลังจากผ่านไป สามสิบสาม นาทีนะครับ
โดยที่ประชุมครับมีมติให้โยกย้ายไปเตะในวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ
โดยผลนั้นยังเหมือนเดิมและจะเริ่มเตะนาทีที่หยุดการแข่งขัน
แต่ว่าทั้งสี่ทีมสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงได้
ซึ่งเดิมจะฟาดแข้งในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่ สอง พฤศจิกายนครับ